สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้จะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่เช่นเคยค่ะ
นี่กำลังตกใจตะลึงผมตัวเอง มันอู้ ฟู่แล้วเกิน เพราะเรามี ฟาร์มผม
วันนี้ที่ฉันสวย แต่งสวยมาเพื่อคุณผู้ชมจะได้ดูใสสดใส
คือจะพูดว่าที่พยายามสวยมากวันนี้เนี่ยเพราะว่าจะเข้าข่าวแรกให้เข้ากับแก๊งเขาหน่อย
แก๊งนางฟ้านะคะของสาววุ้นเส้นวิริธิพานั่นเอง
แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้วุ้นเส้นเหมือนจะย้ายแก๊งแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าไปสนิทสนมกับเด็กรุ่นน้องอย่างปันนั่นเองนะจ๊ะ
หลายคนก็เลยเมาส์มอยกันว่าแหมพอมาสนิทกับปันเนี่ยดูวุ้นเส้นเนี่ยสวยสดใสขึ้นนะคะ
หรือว่ากำลังแอปเด็กอยู่นะคะแอปเด็กตามแก๊งไงสมาชิกแก๊งรุ่นน้องใช่ไหมก็ต้องสดใสตามไปด้วย

เส้นก็บอกแบบขำค่ะว่าใครก็อยากเด็กกันทั้งนั้นแหละ
แต่เอาเข้าจริงเป็นเพราะว่าอยู่ตรงไหนและสบายใจก็อยากอยู่ตรงนั้นมากกว่า
แล้วก็ไม่ซีเรียสด้วยที่จะถูกใครมองยังไง
แต่หากว่าจะโยงว่ามีหนุ่มรุ่นอ้อเนี่ยตามจีบใช่หรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังสาววุ้นกันดีกว่าค่ะ
คือเราทำงานด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็น้องเขาก็น่ารักแล้วก็เป็นคนแบบอยู่ด้วยแล้วก็สดใสดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเจอกันมากกว่าก็แอ๊บอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้าแอ๊บแล้วมีงานก็แอ๊บต่อไปก็ได้ ก็ไม่
ไม่หรอกเราก็ตามปกติแหละไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงเรามีความสุขที่จะทำไงไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ
นึกออกป่ะใครจะมองยังไงรุ้นก็บังคับไม่ได้แต่ว่าทุกวันรุ้นมีความสุขก็พอเพราะว่า
เพื่อนเพื่อนรุ่นเราเขาก็แบบจะแบบมีครอบครัวแล้วก็มีลูกก็จะเป็นแนวแม่ไปอะไร
มีเพื่อนเป็นเด็กที่อยากจะคบหนุ่มคนใหม่เป็นเด็กด้วยไหม
มันจะได้ดูสดชื่น
ถ้าเรื่องหนุ่มเนี่ยไม่แน่ใจ ไม่ไม่
ไม่ได้ดูอายุขนาดนั้นค่ะขอให้เจอคนดีแล้วก็จริงใจจริงดีกว่าอะไรอย่างนี้

เลยเหรอ เด็ก ไปว่า จ เด็กไงจะได้ มาหยอดไงมาหยอดอยาก ได้ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
จริงมีมีไม่เด็กขนาดนั้นค่ะ มีมีพอพอนิดหน่อย
แสดงว่ามีอายุน้อยกว่าที่มาจีบ มีไหมมีไหม
จีบเขาทำความรู้จักเรียกมันพูดไปหลายรอบแล้ว
แล้วก็ถ้าเกิดแบบรู้สึกว่าพี่แก่ไปก็บ๊ายบาย